จอมปลวกพระพุทธรูปฮะ โอ้อยู่ริมถนนเลยคุณผู้ชม ค่ะ
พระก็ไปเห็นด้วยนะไหนดูหน่อยเหมือนพระพุทธรูปขนาดไหนฮะ
หัวเขียวข่าวเด็ดข่าวแรกนี่นี่คือจอมปลวกนะคุณผู้ชม
อาจจะเล็กซะหน่อย จอมปลวกประหลาดครับคล้ายพระพุทธรูป
อยู่ที่ข้างถนนสายรัตนบุรีทัพใหญ่กมที่สี่อยู่ใกล้ๆกับแยกคลองลึก
ซึ่งตรงนั้นจะมีสารปู่ย่าตั้งอยู่ด้วย เออนี่ก็ชี้ให้ดูเลยว่าเหมือนพระพุทธรูปยังไงนะฮะ
ก่อนหน้าที่จะพบจอมปลวกพระพุทธรูปเนี่ย
ชาวบ้านที่ขับขี่รถผ่านไปผ่านมา รวมไปถึงชาวบ้านที่มีไร่นาแถวนั้น
เขาบอกแบบนี้เขามักจะเห็นดวงไฟลอยขึ้นที่แยกคลองลึกบ่อยเลย
บางทีก็เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆอ้าว ไม่เห็นมีใครนี่
แล้วก็เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยครับบางทีก็มีคนเจ็บ
บางทีก็ถึงขั้นมีคนเสียชีวิตเลยจนชาวบ้านเวลาผ่านทีไรนะ
แปนเออถึงจะผ่านได้นะฮะ พอมีจอมปลวกคล้ายพระพุทธรูปขึ้นมา
ก็มีชาวบ้านแวะเวียนมาส่องดูเสมอนี่พระรูปนี้ก็มาดูด้วย

ขอแวะชี้ทางแห่งโชคลาภให้กับชาวบ้าน
พระรูปนี้ท่านเห็นอะไรฟังจากปากท่าน หัวเป็นหก หกแล้วก็ลงมานี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ก็เป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้เป็นกลับหัวก็ได้ หกหกเก้าเก้าอะหกเก้าเก้าหก เท่านี้ละ
จะหกก็ได้จะเก้าก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะกลับหัวหรือเปล่า
พระท่านบอกเองเลยเนอะ
พระท่านศักดิ์สิทธิ์แหละ ค่ะ ไปดูงู ครับ